คุณผู้ชมเกี่ยวเนื่องกับวันเด็กนี่แหละนะคะ

ในโรงเรียนของกรทมปรากฏว่า

เกิดอาการท้องเสียอาเจียนคลื่นไส้
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

วันนี้ก็มีคนเขาไปทำอาหารเลี้ยงเด็ก
หน้าโรงเรียนเอาไปแจกนะคะ

ซอยสุขสวรรค์สิบสี่นะคะ
ต้องเอารถกู้ชีพไปกว่าสิบคัน

ก็เป็นเด็กอนุบาลเด็กปฐมนะคะ
เกือบสามสิบคนไปโรงพยาบาลแถวนั้นนะคะ
เพราะมีคนบอกว่ามีเด็กนักเรียนเนี่ย
คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดหัวพร้อมกัน
แล้วก็แสดงอาการตามกันมาค่ะ
มีนักเรียนหญิงคนนึงเล่าบอกว่าตอนเช้าก่อนเข้าเรียน
มีคนเอาโต๊ะทำอาหารตั้งโต๊ะมาแจกอยู่หน้าโรงเรียน

นี่ค่ะโอ้โหอาเจียนค่ะ
คือที่เขาเอามาแจกเนี่ยก็คือเมนูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด
ก็คือเอาไปใส่เครื่องต่าง
ปูอัดไส้กรอกไข่กะหล่ำปลี
แล้วพอเด็กทานไปก็เริ่มมีอาการปวดท้องและอาเจียน

โศกกรุงเทพมหานครนายเอกวรรณยู
ไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปติดตามเหตุการณ์นี้นะคะ
บอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีเด็กทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัด

และช่วงเก้าโมงเช้าก็คลื่นไส้ท้องเสียหนัก

เบื้องต้นข้อมูลบอกว่าเป็นคนขายอาหารภายนอก
ทำอาหารมาแจกเด็กเนื่องในวันเด็ก
ไม่ใช่อาหารที่ปรุงจากในโรงเรียน

ว่าสาเหตุเกิดจากเมนูนี้หรือเปล่า
หรือว่าเกิดจากอาหารประเภทอื่นค่ะ
ก็ต้องไปโรงพยาบาลกันนะคะ
เด็กสามสิบกว่าคนที่เกิดอาการนี้พร้อมกันนะคะ